ในทุกวงการที่เกี่ยวข้องกับการสื่อข่าว
มันจะมีคำถามที่เรียกว่าคำถามวงแตกนะครับ
คือคำถามที่แหล่งข่าวเนี่ยไม่อยากจะ ตอบ ไม่อยากจะตอบ ไม่อยากตอบ
แล้วพี่ตินะฮะพี่ติไทยรัฐทีวีของคุณผู้ชมเนี่ย
ไปถามนายพุทธะนะ
หรือว่าผมจะเรียกครั้งเดียวหรือหลวงปู่พุทธะนะครับ

ไปถามนายพุทธว่าจริงหรือเปล่า
ที่ท่านเนี่ยเคยไปทำผู้หญิงท้อง
เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
วงแตกลุกหนี

นี่แหละครับจากนั้นทีมข่าว
ตามไปดูซิว่าผู้หญิงคนนั้นมีตัวตนจริงหรือเปล่า
มีจริงแล้วออกมาบอกว่า
ลูกที่เกิดกับนายพุทธะอันนี้เธอบอกนะ

เอาล่ะสินะฮะ
จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิง

ที่นายพุทธเทพสุริยะจักรวาลเนี่ยนะ
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
กับอดีตลูกศิษย์หญิงคนนึง
จนเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวเลยแล้วก็บอกว่า
แจ้งตำรวจเอาแล้วก็เดินหนีไป
ทีมข่าวไปตามหาผู้หญิงคนนั้นว่ามีตัวตนจริงไหม

ปัจจุบันเธออยู่ที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกดครับ

รู้จักกับนายพุทธะเมื่อปลายปี สองพันห้า
ตอนนั้นเนี่ยญาติชักชวนให้ไปทำบุญที่วังพญานาค
จากนั้นนายพุทธะบอกว่า
เธอเธอต้องถือศีลนะ
ต้องนุ่งขาวห่มขาวกินนอนอยู่ที่วัดนะ
แล้วคราวนี้ก็ชักชวนเธอไปโปรดสัตว์ด้วย

กลับมาถือศีลที่วังพญานาค
ลุกไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเพียงลำพัง
เธอบอกว่าตอนนั้นเธอเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มอยู่ปรากฏว่าเป็นนายพุทธะครับไปฉุดแขนเธอโน่นไปที่กุฏิหลังสุดท้ายโน่นไกลสุดนู่น บังคับให้
นะ เพื่อเป็นการขอขมาขอขมาอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ขืนใจเธอเธอบอกว่าเธอตกใจมากครับแต่ไม่กล้าบอกใคร
หลังจากนั้นนายพุทธะได้บังคับให้ไปไหนมาไหนด้วยตลอดละคราวนี้
แม้ว่าเธอจะพยายามหนีกลับบ้านก็ทำไม่ได้
จนต่อมาครับเธอมีอาการแพ้ท้อง
ระหว่างที่เดินทางไปด้วยกันที่จังหวัดเชียงราย
ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลคุณหมอออกมาบอกว่า
นะฮะเนี่ยตั้งคันสองเดือนแล้วนะ
นี่เป็นบรรยากาศตอนที่วงแตกนี่แล้ว
คุณหมอก็บอกเธอบอกว่านะฮะท้องได้สองเดือนแล้วนะ นายพุทธบอกตอนนั้นบอกว่าจะรับผิดชอบครับ
แต่เมื่อกลับมาก็ไม่ได้ทำตามที่พูดไว้เธอก็เลยกลับบ้านแหละทีนี้
แล้วก็ไม่กลับไปที่วังพญานาคอีกเลย
จากนั้นไม่นานนายพุทธะก็ขับไล่ถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ไป
ต่อมาครับเมื่อลูกสาวอายุได้ประมาณขวบนึง
ทราบว่านายพุทธะเนี่ย มาที่วังพญานาคก็เลยตัดสินใจพาลูกสาวไปเจอ
แต่นายพุทธะไม่ได้สนใจอะไรครับอ้างบอกว่าไม่ว่างบ้างไปโปรดสัตว์บ้าง
เธอจึงไม่ติดต่อไปอีก ตอนนี้ ลูกสาวเธอสี่ขวบแล้วครับ
ก็บอกเขาค่ะเขาก็เขาก็พูดนะคะว่าเขาจะรับผิดชอบค่ะ
แต่เขาพูดแต่ในสิ่งที่เขาทำมันไม่เหมือนในสิ่งที่เขาพูดนะคะ
พี่อยู่ได้ประมาณไอ้สองเดือนนะคะกว่ากว่ากว่าจะหนีมาได้
ปีหกนึงน้องได้ขวบนึงพี่ก็พาเขาไปตรงนี้ค่ะ

ก็คือเราอยากให้เขารับผิดชอบเหมือนที่เขาได้รับปากเราไว้
แต่ไปแล้วเขาก็อ้างนั่นอ้างนี่อ้างนู่น

สัตว์โปรสัตว์มีแต่ไปกับไปอะค่ะเขาไม่ยอมรับค่ะเขามาพูดกับลูกศิษย์ลูกหาเขาว่า
เขาไม่ได้เป็นคนทำ

เมื่อกี้ฝ่ายหญิงบอกว่าจะไปขอคืนดี
ใช่ให้มารับผิดชอบตามที่ได้พูดเอาไว้
คนที่จะขอคืนดีได้ต้องมีความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้าง

เออ อะ เรื่องนี้นะครับ

บอกโอ๊ยมันพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะทั้งสองฝ่ายก็ไม่ยอมพิสูจน์ด้วยการไปตรวจดีเอนเอ
ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าหญิงคนดังกล่าวนะฮะ ขอกลับคำแล้ว
บอกว่าไม่ได้ถูกนายพุทธข่มขืนอ้าวเอาล่ะสิเอายังไง
ซึ่งก็ไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมถึงออกมากลับลำแบบนี้
เพราะเมื่อวานเหมือนมีนักข่าวไปถามผู้หญิงคนเดิมเนี่ย
บอกว่าลูกคนนี้เป็นลูกของสามีเก่า
ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ตกลงแล้วจริงเท็จข้อมูล
ใครพูดเท็จพูดจริงอย่างไรกันแน่

หรือเป็นลูกของสามีเก่าของเธอหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
จะตอบได้ ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ชัดเจนที่สุด

คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นประเด็นผู้หญิงคนนี้แล้วเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ก็มีการตั้งข้อสังเกตตั้งข้อกังขากันเยอะ
กรณีที่นายพุทธะเนี่ยอวดอ้างอิทธิฤทธิเหาะเหินเดินดินได้
สามารถรักษาอาการโรคโควิดสิบเก้าโรคมะเร็งต่างได้นะคะ
เรื่องนี้นายพุทธะแกย้ำหลายรอบนะ
ว่าแกไม่เคยอวดอ้างอิทธิฤทธปฏิหารเหล่านี้
แต่เป็นเพราะลูกศิษย์เนี่ยมโนคิดกันไปเองนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลเวียงเหนืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
คุณสุคลอินทโสภาเล่าให้เราฟังบอกว่า
ท่านนี้ค่ะเมื่อหลายปีก่อนเคยศรัทธาในพุทธะนะ
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพ่อปู่องค์ดำปู่เทพต่างเนี่ยนะคะ
คุณสุคลบอกว่าตอนนั้นนายพุทธะเข้ามาในพื้นที่
ลักษณะเป็นพระทุดงใช่เมื่อหลายปีก่อนเขาบวชถูกไหมคะ
ยังเป็นพระอยู่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ใช่พระแล้วนะ
แต่เป็นผู้ทรงศิลป์นะคะ คุณสุคลบอกว่าเมื่อหลายปีก่อน
นายพุทธะเข้ามาในพื้นที่ลักษณะคือเป็นพระทุดง
ห่มจีวอนสีเข้มมานั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้
ชาวบ้านเห็นก็พากันนำอาหารนำเครื่องดื่มไปถวาย
จากนั้นชาวบ้านได้นิมนต์ให้นายพุทธะไปอยู่ที่วังพญานาค
แล้วเกิดความเลื่อมใสกันมากขึ้นองค์ปู่เทพเนี่ย
ก็คือนายพุทธะณตอนนี้เนี่ยนะคะยังเคยบอกว่า
สามารถรักษาโรคมะเร็งรวมถึงอาการป่วยได้
อ้าว นี่ไงนะฮะ วิธีการรักษาก็มีทั้งการต้มยาสมุนไพรให้ดื่ม
และที่สำคัญคุณค่ะโอ้โหฟังแล้วอืม

คือให้ญาติโยมเนี่ยดื่มน้ำล้างเท้าของตัวเอง

ใช่จะให้เอากระมังมาวางไว้เอาน้ำใส่แล้วโรยด้วยกลีบกุหลาบ
แล้วนำเท้าของตัวเองเนี่ยซึ่งแทนตัวเองว่าเป็นพ่อปู่เทพพุทธะเนี่ยนะคะ
เอาเท้าแช่ลงไปแล้วให้ชาวบ้านเนี่ยดื่มน้ำล้างเท้าของตัวเอง
เพื่อไปรักษาอาการป่วยต่าง

ว่ากินแล้วหายปวดแขนปวดขาปวดหัวอะไรประมาณนั้น
เพราะว่าตอนนั้นที่แกมาอยู่คนก็มาสร้างกระต๊อบเยอะนะ มารักษา

เยอะตาแกก็ไปเขาขึ้นเขาไปแกก็ได้
ไอ้ ยาสมุนไพรมาต้มดื่มต้มอะไรกัน
ก็นั่งสวดแล้วก็มีคนมาขอล้างเท้าล้าง

คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อนะคะว่าทำไมถึงรายงานข่าวประเด็นนี้ยาวเหลือเกินนะคะ
คืออยากจะบอกว่าแม้จะเป็นยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ลักษณะการการทำให้ชาวบ้านเชื่อ
แล้วก็ใช้พลังศรัทธาจากชาวบ้านเนี่ยคือหลอกเอาเงินจากชาวบ้าน

แต่ดิฉันไม่ได้บอกว่ากรณีนี้คุณหลอกนะคะ
อยากให้ดูไว้เป็นบทเรียนนะคะ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลเวียงเหนือที่ศรีสะเกดท่านนี้
โอ้โหสมชื่อเลยนะคะ
ชื่อว่าคุณสิริปัญญาคันธนาท่านนี้แหละค่ะคุณผู้ชม

แล้วปรากฏว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านนี้แหละ
เป็นหนึ่งในผู้นำชุมชนที่ไปขับไล่นายพุทธะ
ออกจากวังพญานาคที่ศรีสะเกดเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว
คือท่านนี้ท่านไม่ได้หลงเชื่อ
คุณสิริปัญญาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
พฤติกรรมของนายพุทธะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน
เนื่องจากมันมีอยู่กรณีหนึ่งนะคะ
นายพุทธนีเตรียมจะสร้างพระนอนยาว สี่สิบเก้า เมตร
แล้วก็ถามว่าคือคุณสิริปัญญาถามว่าจะเอาเงินจากไหนมาสร้าง
นายพุทธบอกว่าก็ใช้เงินบริจาคในตู้เอา
ไหนบอกว่าไม่เคยมีเงินบริจาคไม่เคยขอรับเงินบริจาค

จะสร้างพระนอนยาวสี่สิบเก้าเมตร
แล้วท่านบอกว่าจะเอาเงินในตู้บริจาคซึ่งมีหลักร้อยมาสร้าง

ปรึกษากับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กำนัน
ขณะนั้นในอำเภอในสมัยนั้นพิจารณาแล้วมีคำสั่งห้าม
ห้ามก่อสร้างพระนอนโดยเด็ดขาดพอนายพุทธรู้ก็ลักษณะเหมือนเดิมเลยค่ะ
วงแตกโมโห แล้วก็ตอบกลับมาบอกว่ากูจะสร้างใครจะทำไม
อ้างบอกว่าที่กูจะสร้างเนี่ยเพราะเจ้าที่บอกให้สร้าง
แล้วก็เดินออกไปจากสาลาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ คล้ายเดิมเลยพี่เบิร์ต ครับ ฮะ
ผู้ฝ่ายปกครองก็เลยไปห้ามอีกครั้งหนึ่งแต่เจ้าตัวยืนยันว่าจะก่อสร้างให้ได้
ทีนี้เอาอีกแล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็นำเรื่องนี้
ไปบอกกับฝ่ายปกครองแล้วไปประชุมร่วมกัน
ที่สุดแล้วที่ประชุมมีมติให้ขับไล่นายพุทธะออกจากพื้นที่
แล้วคุณขาในการขับไล่ต้องขับไล่ถึงสามครั้งนะ
กว่าจะยอมขนข้าวขนของออกไปจากพื้นที่
แล้วก็พูดทิ้งท้ายด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะวนเวียนกลับมาอีกครั้ง
แล้วก็ล่าสุดจริงด้วยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ

กลับมาเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวของเรา

ไปพบว่านี่ตรงนี้แหละค่ะโอ้พื้นที่ใหญ่เหมือนกันนะ

มีรูปหล่อของนายพุทธทั้งปางประธานพรเป็นใครเหรอ
ทำไมต้องมีรูปหล่อทำไมต้องมีปางประธานพร

แล้วมีปางยืนด้วยพร้อมกับคาถาให้บูชาด้วยนะคะ
คาถาของนายพุทธะเนี่ยให้ชาวบ้านในพื้นที่บูชานายพุทธะนะคะ
ข้างรูปหล่อของนายพุทธะเนี่ยมีหลวงปู่สวง
ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสาน
มีฐานความสูง สิบแปด นิ้ว ส่วนรูปหล่อของนายพุทธะนั้นสูงกว่าค่ะ
หล่อของนายพุทธสูงยี่สิบนิ้วนะคะ
เนื่องจากว่านายพุทธะบอกกับชาวบ้านบอกว่าหลวงปู่สวงเป็นลูกศิษย์ของตัวเอง

เลยต้องสร้างหลวงปู่สวงเนี่ยคือต่ำกว่าตัวเอง
หลวงปู่สวงสูงสิบแปดนิ้วตัวเองสูงยี่สิบนิ้ว
หลวงปู่สวงนี่เป็นพระเกจิที่คนนี่เคารพนับถือบูชากันมานักต่อนักแล้วนะ นั่นแหละค่ะ
พินิหารท่านนี่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันมานักต่อนักแล้วอันนี้คือพิสูจน์ได้เลยนะ
ใช่นะฮะคนอีสานจะรู้ดี

นอกจากตรงนี้แล้วนะคะนักข่าวของเราไปที่สาราอิ่มบุญด้วย
สาราอิมบุญเนี่ยเคยเป็นที่พักของนายพุทธะนะคะ
แล้วปรากฏว่าไปพบอะไรล่ะสมุดบันทึก
คุณผู้ชมค่ะอยากให้ดูสมุดบันทึกเล่มนี้
นี่ค่ะสมุดบันทึกมีกฎเหล็กด้วยนะ
ถ้าใครจะมาปฏิบัติธรรมสำนักปฏิบัติธรรมตรงนี้
เป็นวังพญานคราชอยู่ที่ศรีสะเกดเนี่ย

ข้อหนึ่งห้ามลังเลสงสัยในตัว พุทธองค์ปู่ก็คือในตัวของตัวเองนั่นแหละ

ใช่ถ้าคุณสงสัยลังเลให้กลับไปดูข้อที่หนึ่ง

ใครที่จะมากราบไหว้ใครที่จะมาปฏิบัติธรรมตรงนี้
ห้ามลังเลห้ามสงสัยห้ามตรวจสอบด้วยถูกไหมฮะ
ถ้าลังเลสงสัยเนี่ยคือก็ต้องตรวจสอบ
แล้วถ้าเกิดว่าใครตรวจสอบก็จะเข้ามาตรงนี้ไม่ได้ไงพี่เบิร์ตนะฮะ
อกจากนี้ยังพบสมุดบัญชีเงินบริจาคที่ลงลายชื่อบุคคลต่าง

มีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักหมื่นบาท
แต่บอกว่าไม่เคยรับบริจาคนะคะ
ส่วนตู้เก็บเครื่องนอนไปพบข้อความระบุว่า
มีเหรียญรุ่นแรกของ พระพุทธองค์ปู่เทพสุริยะจักรวาล ห้าพัน เหรียญ

เปรียบเสมือนช่วยกันทำนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่ต่อไปถึง ห้าพัน ปี
ไหนบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นพระสงฆ์
โดยสร้างให้ชาวบ้านบูชาองค์ละ๑๙๙บาท
อกจากนี้ยังไปพบยันด้วยมียันอีกแล้ว
ของนายพุทธติดอยู่ที่เสาของสาลาเป็นยันกันภัยพร้อมกับคาถามีคาถาด้วยนะคะ
และยังพบใบเปลี่ยนชื่อ จากนายสายันแก้วหมั่นเป็นนายพุทธนามสกุลอะไรล่ะ

คุณผู้ชมยิ่งขุดก็ยิ่งเจอนะฮะ
ให้คุณผู้ชมพิจารณาเองนะฮะว่าสิ่งที่เรานำเสนอไปมันจริงเท็จอย่างไรกับสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้และชาวบ้านก็พูดเอาไว้ด้วยนะฮะ
นะครับนะซึ่งพบเห็นนายพุทธะเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยคือสิบเก้าเมษายน
ส่วนเมื่อวานเนี่ยยี่สิบเมษายนปรากฏว่าไม่มีใครเจอตัวนายพุทธะแล้วนะไปถามลูกศิษย์
ลูกศิษย์ก็บอกว่าโอ้ยหนุ่นท่านเข้าป่าทุดงไปแล้ว

ปกติก็จะเดินครั้งละเจ็ดหรือว่าสิบห้าวัน
แต่ก็มีกระแสข่าวว่าแหมไปเตรียมจะไปตั้งศาสนาใหม่

ไม่รู้ว่าใครจะไปเข้าร่วมกันกับศาสนาใหม่ของเขาด้วยนะฮะ
จะประกาศตนเป็นศาสดาไง

ก็มีเจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดิน
จังหวัดบุรีรำเดินทางเข้าไปตรวจสอบ

สถานที่ตั้งสำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของสอบประกอบนะฮะแต่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าสงวนหรือไม่
นั้นต้องรอผลการตรวจสอบจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จังหวัดบุรีรำซะก่อนนะครับทีนี้นายสมพงศ์หมวดไทยสงครับ
ภูมิในการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบุรีรำเอง
เดินทางไปตรวจสอบด้วยเหมือนกันแล้วก็บอกว่านายพุทธะเนี่ย
ระบุชัดเจนนะครับว่าตัวเองไม่ใช่พระนะฮะแล้วก็ยังไม่มี
ประชาชนร้องเรียนว่าถูกหลอกลวงแต่อย่างใดหรือว่าทำ
เกิดความเสียหายก็ยังไม่สามารถดำเนินการใดได้ด้านศาสนา
แต่มันก็แปลกตรงที่รูปหล่อเนี่ยมันมีรูปของนายพุทธะนะฮะ
ไม่ใช่รูปหล่อของพระพุทธเจ้าหรือว่าพระสงฆ์รูปใด
ถ้าจะมีการตั้งศาสนาใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็ไม่เคยห้าม
หากไม่สร้างความเดือบร้อนให้กับประชาชน
ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยก็เคยมีคนตั้งสำนักต่างมากมาย
สำนักแต่ว่ามันก็ล้มเลิกไปเองในเวลาต่อมานะครับ
แบบนี้เป็นข้อมูลที่เราไปเจอมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
หรือหลวงปู่พุทธเหลืองหลวงปู่เทพต่างนานาเนี่ย
ก็สามารถไปแจ้งความร้องทุกข์ได้ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แล้วจะบอกว่าหลายคนถามว่าตอนนี้นายพุทธไปไหนแล้ว
ติดต่อไม่ได้แล้ว หาตัวไม่เจอแล้ว ติดต่อไม่ได้ ไม่รู้ว่าหนีหรือว่าธุดงค์จริงหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ